เอาล่ะไปดูอีกหนึ่งเรื่องนะครับไปติดตามได้จากรายงานกันหน่อยนะครับ
บอกว่าเดินทางมาถึงปีที่สามแล้วนะครับสำหรับการแสดงชิ้นนี้นะครับ
ที่จัดขึ้นเพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์อดีกับประเทศเพื่อนบ้าน
ซึ่งปีนี้นะครับก็เดินทางกันไปเลยนะครับไปมอบความสุขผ่านเสียงเพลงให้กับพี่น้องประเทศมาเลเซีย

ได้ร่วมมือกับเทศบาลนครยะลาและสถานกงสุลใหญ่ณเมืองปีนังประเทศมาเลเซีย
เพื่อมอบความสุนทรีย์ทางเสียงเพลงให้กับพี่น้องชาวใต้
เพื่อเฉลิมฉลองในโอกาสครบรอบ หกสิบ ปี
ของการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างไทยกับมาเลเซีย
อยากใช้ดนตรีเป็นสื่อกลางในการเชื่อมความบาดม้างของคนในพื้นที่
ให้ความรักและความสามัคคีเกิดขึ้นอีกครั้ง

ดนตรีก็จะช่วยสมานแผลที่เขาเขาสู้รบกันอยู่
เราไปยาลาเนี่ยเราเล่นเพลงเสน่ห์ยะลาเราเล่นเพลงแขก
เราเล่นเพลงลิเกฮูลู
เล่นเพลงที่เกี่ยวข้องกับกับ อาหรับ
ตั้ง อุดมการณ์ไว้ว่าทุกปีเราจะไปแสดงให้ประเทศเพื่อนบ้าน
เพราะว่าเมื่อเรามีดีเนี่ยเราก็ไปอวดความดี
เอาความดีไปเชื่อมกับความดีของเขา

มาเลกับไทยก็มีความสัมพันธ์ทางการทูต หกสิบ ปีแล้ว
เราก็ยังไปเล่นเพลงชาติมาเลเราเล่นเพลงมาเล
เล่นเพลงต่างๆที่อยู่ในมาเลเราไป

แล้วก็เราไปแสดงความเป็นไมตรีเท่าที่เราจะทำได้ครับ
โดยคอนเสิร์ตจะเปิดการแสดงด้วยกันสองรอบ
ซึ่งประเดิมการทัวร์คอนเสิร์ตในวันที่ สอง กันยายน
ณมหาวิทยาลัยราชพัฒนยาลา จังหวัดยะลา
และจะเดินทางไปแสดงต่อที่รัฐปีนังประเทศมาเลเซีย

คอเพลงสามารถไปฟังความละมุนของการผสมผสานบทเพลงคลาสสิกทางตะวันตก
ร่วมกับดนตรีเอเชียและดนตรีพื้นเมืองของไทย
ได้ด้วยตนเองเปิดให้เข้าชมฟรีค่ะ